ไปดูความคืบหน้าคดีที่เจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีหลังจากที่ไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายนะครับ
ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานเอาผิดได้อย่างแน่นอน
ขณะที่ชาวบ้านและมรรคนายกวัด

เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปนิมนต์พระรูปหนึ่งมาเป็นจ้าวาดวัดที่นี่
แล้วก็ถูกจับกลุ่มในคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ส่วนอดีตจ้าวาดวัดคนนี้นะครับ

นี่คือความรู้สึกของมรรคทายกวัดน้ำโค้ง
หลังก่อนหน้านี้ตัวเขาและชาวบ้านไปเชิญอดีตพระพันศักดิ์มาเป็นเจ้าอาวาสวัด
แต่ไม่เคยรับรู้ว่าเจ้าตัวจะมีพฤติกรรมลักร่วมเพศ
รวมถึงล่อลวงเด็กชายมามีเพศสัมพันธ์กันคากุฏิวัด
ที่ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ด้วยความศรัทธา
อดีตพระพันศักดิ์ถูกตำรวจจับกุมตัวได้เมื่อวันก่อน
หลังล่อลวงสองเด็กชายวัย สิบสี่ ปีมาร่วมเพศกันกลางวัด
มัคคทายกยอมรับว่าไม่คาดคิดว่าพระจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เพราะกลางวันก็ยังทำหน้าที่พระปกติ
แต่พอตกกลางคืนก็ไม่มีใครรับรู้
แต่ข้อมูลของตำรวจที่ติดตามพฤติกรรมของอดีตพระพันศักดิ์มานานกว่าสามเดือน
ทั้งส่งชุดสืบสวนเฝ้าหน้าวัดและดูข้อความที่นัดพูดคุยกัน
โดยเจ้าตัวจะติดต่อกับเด็กโดยตรงผ่านทางเฟซบุ๊ก
หากชอบพอคนไหนก็จะส่งข้อความไปหาทันที
ซึ่งแต่ละครั้งจะโทรนัดกันมาช่วงกลางดึก
โดยอดีตพระพันศักดิ์จะให้ค่าเหนื่อยครั้งละห้าร้อยบาท
ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จักกันเองอาจจะติดต่อกันทางสื่อโซเชียลบ้าง
หรือว่าเด็กมามาหาที่วัดมากับเพื่อนก็รู้จักกันแล้วหลัง
จากนั้นหลังจากรู้จักกันแล้วเขาก็ติดต่อกันโดยตรง
ทุกครั้งเนี่ยเวลามาเนี่ยแล้วถ้ามีอะไรกันเนี่ย
พันศักดิ์ก็จะให้เหมือนแบบเขาใช้คำพูดว่าเป็นค่าเหนื่อย
ให้ห้าร้อยบาท แล้วก็เลี้ยงขนมเลี้ยงข้าวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เด็กนี่ก็จะมาก็คิดว่าคง พอ อยากได้เงินก็มาหา
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อดีตพระพันศักดิ์ล่วงเกินเด็กวัยสิบสี่ปี
เมื่อหลายปีก่อนเจ้าตัวเคยล่วงเกินเด็กและขึ้นโรงขึ้นศาล
แต่สุดท้ายหลุดคดีไปได้
แต่รอบนี้ตำรวจยืนยันพยานหลักฐานที่มีแน่นหนาพอที่จะเอาผิด
ยังไงอดีตพระพันศักดิ์ก็ไม่สามารถหลุดหนีคดีได้อย่างแน่นอน
ตามทางสืบสวนของเราก็ทราบว่าเขาก็เคยมี
เหมือนมีความสัมพันธ์กับ ชายรักชายอะไรอย่างนี้นะครับ
มา หกเจ็ดคนอย่างน้อยนะอย่างน้อยหกเจ็ดคนแล้ว
จนกระทั่งมามาไปมีสัมพันธ์ทางเพศกับเด็กชาย
ซึ่งอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สองคนนี้

แม้ว่าเด็กจะยินยอมพร้อมใจก็เป็นความผิดกฎหมาย
เยาวชนวัยสิบสี่ปีไม่ใช่เหยื่อรายเดียวของอดีตพระพันศักดิ์
เพราะจากข้อมูลของชุดสืบสวนพบ
ว่าในช่วงเวลาเดียวกันที่ชุดสืบสวนติดตามดูพฤติกรรม
อดีตพระพันศักดิ์ยังล่อลวงผู้ชายมาอีก หกถึงเจ็ด คน
แต่ทุกคนมีอายุเกินกว่าที่กฎหมายจะเอาผิดได้
และจากพยานหลักฐานทั้งหมดที่มี
พบว่าเป็นการติดต่อกันเองโดยตรงไม่มีการติดต่อผ่านในหน้า
ทำให้ยังไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ที่ตำรวจเร่งปราบปราม
แต่พระพันศักดิ์ก็ถูกดำเนินคดีในสองข้อหานัก
คือกระทำชำเลาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

พร้อมส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ทันที
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน